ใครที่ชื่นชอบพระ เครื่องหรือว่าชอบของเก่าๆนี่ต้องฟังให้ดีเลยนะครับ

คือจริงมีของอยู่ใต้ฐานเจดี

เครื่องอายุเก่าแก่กว่าเจ็ดร้อยปี

ใช่ฮะพอกรุแตกก็จะเจอวัตถุมงคลเยอะแบบนี้โอ้โห
พระเครื่องจำนวนมากที่เห็นเนี่ยนะคะ
ก็ถูกขุดขึ้นมาโดยคณะกรรมการวัดสิริวิลัยบรรพรก
หรือว่าวัดเขาปกล้นค่ะ
อยู่ที่ตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี
ก็ขุดขึ้นมาจากใต้ฐานเจดีเก่าบนยอดเขาปกล้นกลางเดือนที่ผ่านมา

ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเปิดกันไปแล้วสองหาย
ปรากฏว่าข้างในมีพระเครื่องชนิดต่างบรรจุอยู่นะคะ
มีทั้งพระขุนแผนพระร่วงแล้วก็พระเครื่องเนื้อดินหลายชนิด

ส่วนอีกสามหายที่เหลือในคณะกรรมการวัดเขาเห็นพ้องต้องกันบอกว่า
เพื่อให้ผู้สนใจไปเช่าบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
และเงินที่ได้ก็จะนำไปบูรณปฏิสังขรวัด
วันนี้ได้เปิดกุ พระเครื่องพระบูชา ได้มาจำนวนหนึ่ง

กับครอบครัว โดยรายได้ทั้งหมดจะได้นำมาวัดพัฒนาถาวรวัตถุ ของวัดศรีวิไลบรรพตต่อไปเจริญพร

เป็นคนแนะนำให้เจ้าอาวาสวัดเขาปกล้น
นำลงมาจากยอดเขาปกล้นค่ะ
จะได้มีเงินบูรณปฏิสังขรวัดตามความตั้งใจ
คณะกรรมการวัดก็เลยขึ้นไปขุดกรุพระ
ใต้ฐานเจดีเก่าจนเจอหายห้าใบนี่แหละ
แล้วก็พอมาเปิดก็เจอพระเครื่องหลายร้อยองค์
ที่คาดว่าน่าจะมีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปีเลยค่ะ ครับ